เราก็พูดกันอยู่บ่อยเวลาที่ถึงแยกวัดใจ

หยุดก่อนมองซ้ายมองขวาถึงจะไปเนาะ ใช่ฮะ

เขาก็หยุดนะคะแต่รถที่ตามมา

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันนิดนึงค่ะ มึงจอดดิมึงขับรถ เป็นอะไร หนูยังไม่ทำ เขาไป
ขี่เรา ขับรถอะไรของพี่
ก็ต้องขออภัยอาจจะฟังไม่ได้ศัพท์
เพราะว่าเขาตอบว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง

อันนี้เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ

สังคสันติศุกร์เขตหนองจอกกรุงเทพพอมาถึงแยกตรงเนี้ย
มันไม่มีสัญญาณไฟใช่ไหมคะก็เลยต้องหยุด
เพื่อความปลอดภัยดูซ้ายดูขวาดูอะไรก่อนค่อยไป
แต่ข้ามยากจริงจริงนะ ใช่ค่ะ
ดูสิ ทีนี้รถตู้คันสีขาวเมื่อสักครู่เนี้ย เห็นไหม
อยู่ด้านหลัง บีบแตร่ใส่แบบดังมาก อ่า
เธอต้องตัดสินใจเลี้ยวเห็นไหมตามภาพก็คือเลี้ยว
เท่านั้นไม่พอรถตู้นี่มาปาดเลย
มาเบียดมาปาดเลย ปาดปุ๊บหยุดจอด โอ้โห
แล้วก็ลงมาด่าตามภาพเมื่อสักครู่
โอ้โหเจ้าของคลิปที่เป็นผู้หญิงเธอบอกเธองงมากเลยอะค่ะ
เธอก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
คือจริงแล้วก่อนที่จะไปถึงแยกนะคะ
รถตู้เขาก็ขับตามหลังมาปกติไม่ได้มีท่าทางว่าจะแซงหรือจะอะไร
แต่พอถึงแยกเธอก็ต้องหยุดเธอบอกว่าเธอยังแบบกังวลใจ
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุมันหวัดระแวงไปหมดเลย

พอหยุดปุ๊บอ้าวรถตู้บีบแตรดังเลย
แล้วก็เนี่ยขับตามมาเบียดมาปาดและลงมาด่าเธอ
ใช้รถใช้ถนนต้องใจเย็นแล้วคุณไปด่าเขาทำไมคะ

เพื่อความปลอดภัยเจอแยกในลักษณะแบบนั้นมันต้องหยุดก่อน
คือพี่รถตู้คันนี้เนี่ยตอนนี้ คนเขาก็เห็นพี่กันทั่วประเทศแล้วล่ะ
เห็นหน้าค่าตาเห็นทะเบียนรถเห็นทุกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาละโมโหขนาดไหนก็ไม่รู้

จอดรถดักหน้าเขาลงมาเนี่ยเขาเปิดกระจกมาเอ้าผู้หญิง

แทนที่จะเพลาเบาหน่อย ใส่เป็นชุดเลย
โอ้โหจะรีบไปไหนเนี่ย ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรมากกว่านั้น
พี่อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาก็แล้วกันนะฮะ
แต่ตอนที่ลงมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับ